คุณผู้ชมครับวันนี้จะมาวิเคราะห์กับเรื่องของรถจดประกอบ
ที่ผ่านมาในไทยเองยังคงตรวจสอบยาก
ยังมีเรื่องของช่องโหวตทางกฎหมาย

ก็มีการเรียกร้องว่าต้องให้มีการตรวจสอบอย่างเด็ดขาดต่อไป
เพราะว่าไม่งั้นอาจจะมีการนำเข้ามาอย่างผิดกฎหมายอีกก็ได้นะครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพครับ

พรุ่งนี้วันเสาร์ก็เหลือวันเดียวคือวันอาทิตย์
ลงประชามติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ร่างรัฐธรรมนูล
คุยกับดรประวิทย์รัตนเพียร
ท่านฝากมาสองสามเรื่องครับ
คนที่ชอบ เซลฟี่ถ่ายรูปตัวเองเนี่ย
ถ้าไปถึง อยู่หน้านอกคูหาเลือกตั้งเนี่ยถ่ายได้
จะโชว์เพื่อนอวดเพื่อนว่ามาลงคะแนนแล้วนะ

แต่ว่าเวลาเข้าไปในครูหา
ไปกา ไปการรับหรือไม่รับ

หรือถ่ายตัวเองกับบัตรที่ลงไม่ได้

เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเนี่ย
กากาเครื่องหมายกากบาท

กาเครื่องหมายถูกเนี่ยเป็นบัตรเสีย
บัตรเสียแต่ละปีมีเยอะเลยเวลาเลือกตั้ง
เพราะแต่ก่อนเนี่ยในอดีตเคยให้มีเครื่องหมายถูกก็ได้

ตอนหลังมาเปลี่ยนใหม่ไม่เอาแล้วเครื่องหมายถูก

คนก็ยังคิดว่าขีดถูกก็ได้
อันนี้ไม่ได้นะฮะบัตรจะเสีย

เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกาแค่นั้น
บางคนเนี่ยไปเขียนตัวหนังสือเพิ่ม
เห็นชอบจริงไม่ได้เป็นบัตรเสียเลย

หรือไม่เห็นชอบไม่เห็นชอบเลยสักนิดนึงไม่ได้
ห้ามกาอย่างเดียวอย่าไปใส่เครื่องหมาย
อย่าไปใส่เครื่องหมายอื่นอย่าไปเขียนตัวหนังสือให้เพิ่มเติม
ฉะนั้นก็หลักจำไว้แค่นี้

ไปลงมติแล้วบัตรของเรามันเสียเนี่ยเสียดายเสียเวลา

รถจดประกอบอีกทีหนึ่งเถอะครับ เพราะว่าเมื่อสองวันก่อน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมประชุมคณะทำงานชุดหนึ่งแล้วออกมาแถลงว่าที่ตั้งเป้าไว้ว่า
จะจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จภายใน สิบ เดือน

ต้องขอระยะเพิ่มไปอีกยืดไปเวลาอีกสักสามเดือน

ไม่ใช่มีแค่ของ ที่เป็นข่าวอยู่ว่าของสมเด็จช่วง
หรือหลวงพี่น้ำฝนเท่านั้นนะครับ
รถประเภทนี้มีตั้งประมาณ เจ็ดพัน คันนะครับ

วันดีคืนดีก็ถ้าข่าวเงียบไปก็ออกมาแข่งกันปลูดปลาดปลูดปลาด
ซ้ายปาดขวากันบนท้องถนน
แต่ถ้าพอมีข่าวชุกหน่อยก็เอาไปซุ่ม
จอดจอดไว้ตามคอนโดมั่งอะไรมั่ง

รถเหล่านี้คือรถอะไรล่ะครับ
รถจดประกอบอะไรคือรถจดประกอบล่ะครับ
แต่ก่อนถ้าเราจะซื้อ รถหรูพวกนี้สักคันหนึ่งเนี่ย
เวลาไปตามมอเตอร์โชว์หรือไปดูตามค่ายรถยนต์เนี่ย

ล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน
พวกนี้ไม่อยากซื้อรถแพงขนาดนั้นเพราะภาษีเยอะ
ก็ไปเลี่ยงซื้อรถที่เรียกว่ารถจดประกอบ
เพราะหลักเกณฑ์เงื่อนไขเขาเปิดช่องเอาว่า
เวลานำอะไหล่รถยนต์เข้ามาในประเทศเนี่ย

แต่ถ้าเอามาทั้งคันโอ้โหภาษีเยอะเลย
ยิ่งรถหรูมากนี่ภาษียิ่งแพง
ฉะนั้นก็มีพวกหัวใสนัดหมายกัน
เวลาสั่งอะไรเนี่ยสั่งอะไรกันมา
คนโน้นสั่งไอ้นี่คนนี้สั่งอันนั้นสั่งกันมาสั่งกันมา

พูดง่ายว่าทั้งคันเนี่ยสั่งมาเป็นอะไร

อ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยภาษีถูกเยอะเลยครับ
ก็เลยเป็นที่นิยมกันมากในช่วงนั้น
มี บริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อไปดำเนินการจัดการเรื่องนี้เยอะแยะ
ฉะนั้นแทนที่จะซื้อรถหรูจากค่ายรถยนต์ ยี่สิบ ล้าน
ไปใช้วิธีเอาอะไรมาจดประกอบอย่างนี้
คันหนึ่งห้าหกล้านเท่านั้น ถูกกว่ากันเยอะ
รถจดประกอบ จึงเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดในช่วงหนึ่ง
ปัญหาก็คือว่า นอกจากเสียภาษีถูกแล้ว

รถยนต์เนี่ย ถ้านำเข้าในประเทศนะครับ
เขาต้องสุ่มตรวจว่า ไอเสียที่พ่นออกมาเนี่ย
มันทำร้ายทำลายมลพิษไหม
ฉะนั้นถ้าเป็นค่ายรถยนต์ใหญ่บริษัทเนี่ย
เขาก็จะตรวจถูกต้องเรียบร้อย
แต่รถนำเข้าลักษณะอย่างนี้
ส่วนใหญ่ไม่ได้ตรวจมา
เขาจึงบังคับว่าก่อนที่จะไปจดทะเบียนเนี่ย

สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมก็ไปร่วมกับ อุตสาหกรรมยานยนต์
แล้วก็ เอารถไปตรวจ
ไปตรวจก่อนถ้าถูกต้องเรียบร้อย
แล้วค่อยไปเสียภาษีที่กรมศูนย์
ผ่านสมอเรียบร้อยผ่านการตรวจเรียบร้อยเสียภาษีเรียบร้อย
แล้วถึงไปที่กรมการขนส่งทางบกจดทะเบียน
แต่ปรากฏว่ามันเกิดการลัดวงจรยังไงก็ไม่รู้
มีเยอะเลยครับไม่ได้ผ่านการตรวจจากสถาบันรถยนต์
ไม่ได้ผ่านจากสมอ ไปจดทะเบียนกรมการขนส่งทางบกเลย
ออกมาเป็นร้อยร้อยพันพันคนในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเยอะแยะไปหมด
รถพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นคนมีตังค์นี่ครับ
มีตังค์เส้นใหญ่ ลูกคนใหญ่คนโตสั่งเข้ามาเยอะแยะ
ไม่รู้ทำยังไงออกมาวิ่งบนท้องถนน
ปรากฏว่ายังไม่ผ่านขั้นตอนที่ถูกต้อง
เรื่องพวกนี้ที่จริงก็ไม่เป็นข่าวหรอกครับ
แต่จู่ขึ้นมาที่เป็นข่าวเพราะว่า
เมื่อสองปีกว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
รถบรรทุกรถหรูพวกนี้รถรถใหญ่นะฮะที่เป็นรถเครนเนี่ย
เอารถพวกนี้ห้าหกคัน บรรทุกข้างบน

บุรีรำหรือศรีสะเกดผมจำไม่ได้
แต่ไปถึงโคราชไฟไหม้

ก็เลยเป็นที่มาของการตรวจสอบว่าอ๋อ
รถเหล่านี้คือรถที่เสียภาษีไม่ถูกต้อง
หลังจากนั้นก็เป็นข่าวอึกกระทึกคลึกโครมกันใหญ่เลยว่า
มีการตรวจสอบกันพบว่าโอ้โหมีเป็นพันพันคัน
ล่าสุดเนี่ยกระทรวงยุติธรรมบอกมีทั้งหมด เจ็ดพัน คัน เจ็ดพัน
คันเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกเท่าไหร่

กระทรวงยุติธรรมก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง
เพื่อที่จะดำเนินการจัดการตรวจสอบรถพวกนี้ทั้งหมด
ย้ำอีกทีนะไม่ได้มีแค่หลวงพี่น้ำฝนกับสมเด็จช่วงเท่านั้นนะ มันเยอะแยะไปหมด
แล้ว เมื่อวานซืนนี่เป็นข่าวออกมา นี่ดูข่าวออกนะ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมพลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
เปิดเผยผลการประชุม ติดตามเร่งรัดการดำเนินการของเจ็ดหน่วยงาน
กรณีกระบวนการทำรถยนต์จดประกอบหรือรถยนต์หรูกว่า เจ็ดพัน คัน
กว่า เจ็ดพัน คัน มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกับประกอบด้วยทั้งตัวแทน
กรมสอบสวนคดีพิเศษ กรมสรรพสามิต กรมศุลกากร กรมสรรพากร
กรมการขนส่งทางบก สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าที่ประชุมได้รายงานให้ทราบ
ว่าในขั้นตอนดำเนินงานของกรมศุลกากรมีปัญหาติดขัดในข้อกฎหมาย
เนื่องจากต้องมีผู้ร้องมาก่อนจึงจะสามารถตรวจสอบได้
ทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้ตามระยะเวลาที่วางไว้สิบเดือน
ที่ประชุมก็ขอขยายเวลาออกไปสามเดือนในการตรวจสอบให้แล้วเสร็จ
โดยได้เร่งรัดให้ดำเนินการตรวจสอบเพราะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานาน

โอ้ อ่านข่าวแล้วก็ติดใจตรงที่ว่า
ของกรมศูนย์เนี่ย เขาบอกว่า ยุ่งยากช้าหน่อยเพราะไม่มีคนไปร้อง
แม่ฟังแล้ว เอ๊ะ ก็ทำไมต้องรอให้คนไปร้องล่ะครับ
คนที่จะไปร้องนี่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนด้วยเขาก็ไม่ไปร้อง
ทำไมกรมศูนย์ถ้าเห็นว่ามันไม่ชอบมาพากลแล้ว
แล้วตรวจสอบเป็นคันไม่ได้เหรอครับ
ทำไมต้องให้คนไปร้องนี่อ่านข่าวแล้วงงนะ
เอ๊ะทำไมต้องให้คนไปร้อง
ที่เวลารับเงินเดือนเนี่ยไม่เห็นมีใครไปร้องคุณ
พวกคุณก็รับเงินเดือนกันนี่ แล้วเวลาทำจะทำตามหน้าที่
เอ๊ะทำไมต้องรอคนไปร้องกฎหมายเขียนไว้ยังไงล่ะครับ
อันนี้ก็แปลก ฉะนั้น รัฐมนตรียุติธรรมต้องไปดูดีๆหน่อยเถอะ
มันมีช่องทางอื่นไหม ข้าราชการไปร้องกันเอง ได้ไหม
หรือว่าต้องรอให้คนไปร้อง เรื่องนี้เป็นประเด็นที่
แสดงถึงความเหลื่อมล้ำทางสังคม รถหรูๆพวกนี้ลูกคนรวยทั้งนั้น
ลูกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ลูกคนรวย ลูกนายทหารใหญ่ลูกนายตำรวจใหญ่
ลูกคนมีเงินกับคนมีเส้นที่ซื้อรถพวกนี้เข้ามาได้
เยอะแยะไปหมดเลย ไอ้ตอนนี้เงียบไปหน่อยเพราะว่าเขากำลังตรวจสอบอยู่
แต่ว่าพอสักพักหนึ่งโอ้โหก็ออกมาวิ่งปาดซ้ายปาดขวา
เร่งเครื่องกันเต็มที่เลยอยากโชว์อ้าวตอนนี้เป็นไงล่ะ
ผมถึงบอกว่า ตำรวจตั้งด่านต้องกล้าตรวจรถพวกนี้
ตรวจให้หมดคันไหนวิ่งมาตรวจ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยถูกต้อง
ช่วยปั๊มรับรองเขาว่ารถคันนี้ทุกอย่างถูกต้อง
มันจะได้จบเขาจะได้วิ่งได้ ทุกวันนี้ก็ ไม่รู้
อันไหนเถื่อนอันไหนไม่เถื่อนไม่รู้ไหนภาษีภาษีถูกต้องแล้ว
ไม่รู้อันไหนยังไม่เสียภาษีก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่า
เราควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ฉะนั้นเอาล่ะมีเวลาอีกสามเดือน จะได้รู้กันว่าคณะกรรมการชุดของรัฐมนตรีไพบูลย์เนี่ย จะทำงานไปถึงไหนยังไง
ช่วยตอบปัญหาช่วยตอบคำถามให้สังคมหายแคลงใจด้วยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันศุกร์นี้ครับ